ในช่วงวันหยุดหลายคนก็ขับรถไปเที่ยวทะเล
แล้วก็พลาดไม่ได้ต้องไปที่วัดห้วยมงคล
ถ้าใครไปแถวหัวหินต้องไปกราบไหว้
เขามีการแจกวัตถุมงคลไอ้ไข่ด้วย
หลายคนรอคอยที่จะไปรับเหรียญไอ้ไข่

ว่าไอ้ไข่เขามีอภินิหารอย่างไรใช่ไหม
พอคนรู้นี่ฮะคุณผู้ชมดูเป็นคลื่นมหาชนจากทั่วทุกสารทิศเลย

ไปกันในวันนี้นะคะแล้วก็ต่อแถวกันยาวเหยียดไปหมดเลย

ไปรอรับวัตถุมงคลไอ้ไข่
จากวัดห้วยมงคลอำเภอหัวหินกันนะครับ
มีทั้งคนไทยก็ดีชาวต่างชาติเขาก็ทราบข่าวเขาก็ไปก็มี
เขาเป็นการแจกวัตถุมงคลเป็นเหรียญเนื้อว่านไอ้ไข่
ที่ทำมาจากเนื้อว่านมงคลเก้าชนิดเลย
ที่ทางพระพิสารสิทธิคุณหรือว่าท่านเจ้าคุณไพโรธประพัสโรเจ้าอาวาสวัดห้วยมงคลเนี่ย
ท่านก็ได้มีการร่วมกันปลูกเสกขึ้นมาแล้วก็แจกวัตถุมงคลนี้
ให้กับประชาชนที่ไปต่อแถวกันยาวเหยียดกันเลยในวัดนะฮะ
ที่อยู่ในตำบลทัพใต้นะครับ
นอกจากการไปรับเหรียญไอ้ไข่แล้วเนี่ยนะฮะ
คนที่ไปส่วนใหญ่เองก็ไปทำบุญกันด้วยที่วัดนี้ก็มีชื่อเสียงอยู่แล้ว
ทุกคนก็ใส่หน้ากากอนามัยเอาเว้นระยะห่างกันหน่อยแล้วกันนะ

ก่อนจะเข้าไปโอ้โหการจราจรนะคุณ
รถติดเลยยาวเหยียดเลยเป็นกิโลทีเดียว

เราถ่ายมุมสูงมาคุณผู้ชมดูสิฮะโอ้โหนั่นนะฮะ

คือปกติ อะค่ะ ถ้าไม่ได้มีงานเนี่ย ที่เข้าไป

เส้นทางที่จะมุ่งไปยังที่วัดนี้นะคะ
เพราะก่อนจะไปเป็นทางถนนแบบสวนกันเนอะใช่ค่ะ

ฉันเคยไปแล้วก็เลี้ยวรถกลับก่อน

แดดร้อนก็ไม่ใช่อุปสรรคนะฮะ
เอยทหารเอยก็ต้องเข้าไปอำนวยความสะดวกเรื่องของการจราจร

อากาศก็ร้อนนักท่องเที่ยวก็ไม่ยอมนะฮะ
เข้าไปกราบไหว้ขอพรทั้งจากหลวงปู่ทวด
องค์ใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคล

เขามีการทำรูปปั้นไอ้ไข่สูงสามเมตรนะฮะ
โอ้โหคนไปแน่นสาราเลยนะครับ

เป็นสิทธิ์หลวงปู่ทวดที่นำไปไว้ที่วัดห้วยมงคล
แกะสลักจากไม้ตะเคียนอายุเก่าแก่นะครับ
อันนี้คืออย่างนี้เขาแจกไปเมื่อสักครู่ที่เห็นภาพไปนะฮะ
ในส่วนของไอ้ไข่เองที่เอาไว้ที่วัดนี้นะแกะมาจากไม้ตะเคียน
คุณผู้ชมคือไม้ตะเคียนก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว

แล้วมันคือใหญ่ที่สุดในโลกอะครับ
สูงสามเมตรขนาดสัก เอ่อสักสองเมตรสองคูณสามนะฮะ นะ ค่ะ
จริงแล้วท่อนไม้ตะเคียนมาจากจังหวัดแพร่
แล้วก็มาแกะแล้วให้ประชาชนได้กราบไหว้บูชากัน
แล้วก็เพิ่งจะนำมาวางไว้ให้ประชาชนได้มาไหว้บูชาด้วย
พอออกข่าวไปผมว่าเดี๋ยวคนก็มาเยอะนะฮะ
ก็จะมีทางด้านของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์
เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารท่านทรงเมตตาอธิษฐานจิต
เจิมไอ้ไข่ให้ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่เป็นการเจิม

ถูกต้องนะฮะในพิธีพุทธาพิเศษ
เหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์พระพิสารสิทธิคุณวัดห้วยมงคล
เมื่อคืนที่ผ่านมาด้วยแล้วก็เอามาแจกให้กับประชาชนที่ไปกัน

อยากได้เหมือนกันใช่ไหมเอ อคงไม่มีแล้วล่ะค่ะ นะคะ นะครับอืม นะฮะ
ใครได้ไปก็ถือว่าโอเคโชคดีสำหรับวันนี้นะคะ ครับ